วันนี้ สาม พฤษภาคมถือว่าเป็นวันแรกของพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนเริ่มการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ

และพระราชลันจกรไปตั้งแต่งณพระแท่นมณฑล
ในพระที่นั่งภัยศาลทักษิณนะคะ
ซึ่งริ้วขบวนนี้เป็นริ้วขบวนที่ยาตราในพระบรมมหาราชวัง
ไทยรัฐทีวีได้ใช้เทคโนโลยีกราฟิกจำลอง
เห็นความงดงามของริ้วขบวนตามแบบโบราณราชประเพณีด้วย
พาคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานค่ะ
ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษวันที่สามพฤษภาคม
เวลาสิบนาฬิกาจะมีการอัญเชิญพานพระสุพรรณบัตร
ดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลันจกรประจำรัชกาล
ออกจากพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ไปยังพระที่นั่งภัยศาลทักษิณ
ริ้วขบวนแห่พระสุพรรณบัตรดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลันจกร
จะมีชาวพนักงานตีกลองชนะ ปี แตรงอน แตรฝรั่ง สัง
พระราชยานกงแห่เชิญพระสุพรรณบัตรดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลัญจกร
ออกจากเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ยาตราริ้วขบวนไปตามจังหวะกลองผ่านศาลาสหทัยสมาคมประตูพิมารชัยศรี
ไปยังเกยหน้าพระธวรรณเทเวศรักษา
แล้วเชิญไปปฏิสถานณพระแท่นมณฑลในพระที่นั่งภัยศาลทักษิณ
เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เส้นทางการยาตราริ้วขบวนแห่เชิญพระสุพรรณบัตร
ดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลันจกรจากเกย
หลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปยังเกยหน้าพระธวารเทเวศรักษา
ระยะทางประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร